ใจสลายเพราะว่าอะไรไม่ใช่จะไม่ได้เห็นจับคู่กับน้องพิ้งพลอยหรือเปล่า
ทุกคนเลยที่เป็นห่วงถึงแม้โก้เนี่ยจะหมดสัญญาแล้วนะแต่ก็ยังพูดคุยกับพิงพลอยเหมือนเดิมเลยค่ะ
คือยังสนิทกันเหมือนเดิมเลยน้องพิงพลอยเขาน่าเอ็นดูเนาะเขาน่ารักเนาะโอ้
แล้วน้องเนี่ยก็น่ารักมากวันที่มีข่าวดราม่าพิ้งพลอยกับคุณพ่อคุณแม่เนี่ย
ก็ไปให้กำลังใจโก้ค่ะถึงหลังเวทีเลย
โก้นะยังฝากบอกแฟนคลับนะคะผ่านบันเทิงไทยรัฐด้วยว่าไม่ต้องเป็นห่วงจ้ะ
ต่อจากนี้หากมีโอกาสเหมาะรับรองว่าโก้พิงพลอยนะจะได้แบบ comeback กลับมาร่วมงานกันอย่างแน่นอน
ไปฟังความในใจของหนุ่มโก้กันค่ะ
แล้วก็เข้ามาหลังเวทีมาคุยพาคุณพ่อคุณแม่น้องมาด้วยเพราะว่าเราอะเราเจอกันตลอดจะไม่ได้เจอแค่พิงพลอยทั้งคุณพ่อคุณแม่ด้วย
ซึ่งก็มาคุยกันผมก็รู้สึกแบบดีต่อใจมาก
เราก็คุยกันเราก็คุยกันในไลน์ตลอดมีเรื่องอะไรปรึกษาหรือแบบอยากจะให้คำแนะนำ
ผมก็ชอบผมก็ชอบทักพิ้งพลอยไปอยู่แล้วว่าแบบเฮ้ยพักผ่อนบ้างนะเห็นถ่ายละครเยอะ

เรายังเจอกันเรายังเป็นพี่เป็นน้องกันเหมือนเดิม

แฟนสบายใจได้นะคะยังเป็นพี่เป็นน้องกันเหมือนเดิมนะคะ
ผลงานถ้ามีโอกาสเหมาะเดี๋ยวก็มาเจอกันนะคะ
แต่คิดในแง่ดีก็เราจะได้ติดตามผลงานโก้ที่หลากหลายมากขึ้น
ใช่ว่าตอนนี้ผ่านตัวเองไปเป็นฟรีแลนซ์
แล้วบางคนเนี่ยเป็นฟรีแลนซ์ปังกว่าเดิมก็มีนะคุณผู้ชมนะ